เฮา บ่ต้องปะกัน

คือเก่าให้เป็นคือเก่า
อ้ายขอให้เจ้ากลับคำ
ศาลา โอ้ยตื่นเต้นทุกเพลงฮะ
บอกได้เลยว่าหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ

มันคือถ้านึกย้อนปุ๊บนี่เนื้อเพลงจะหายไปหมด ใช่เนื้อเพลงจะหายไปหมดทันที เดี๋ยวเสียสมาธิ
ถามปังปอนแหละถูกหมดไหมคะคิดว่า
ก็เป็นเพลงเพราะอีกเพลงหนึ่งของคุณไม้พี่รมพร

ตอนนี้พี่เบิร์ตน่าจะเข้าไปอยู่ในใจคุณผู้ชมแล้วล่ะ
ส่วนจะร้องถูกหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งต้องมารอตรงให้มันหมดยกสองไปก่อน
เดี๋ยวจะให้ปังปอนขึ้นมาร้องพี่เบิร์ตเชิญสลับที่เลยค่ะมาปังปอน
คุณเบิร์ตไปนั่งลุ้นข้างล่างเลยนะครับ
บางปอนนี่ร้องเพลงของที่พี่เบิร์ตร้องได้เมื่อกี้ได้ด้วยนะกับคำสารา
มั่นใจเลยว่าพี่เบิร์ตร้องได้แน่ตรวจเช็คเราร้องตามแล้ว
หมายความว่าเวลาที่เราฝึกเพลงไม่ใช่เฉพาะเพลงผู้หญิงเพลงผู้ชายเราก็ฝึกด้วย
ใช่ ฝึกหมดเลยโอ้ ร้องเพลงได้ทั้งหมดประมาณกี่เพลงเนี่ย ฝึกร้อง
ถ้าเกิดร้องแบบไม่ดูเนื้อนะคะสามร้อยเพลงค่ะ โอ้ แล้วถ้าดูเนื้อล่ะ
ถ้าดูเนื้อก็ประมาณแปดร้อยกว่าเพลงค่ะ โอ้ ร้องเพลงได้เยอะหาเงินได้เยอะ
แบบนี้แล้วเรื่องการเรียนล่ะคะเป็นไงบ้าง อืม ก็ปานกลางค่ะไม่ถือว่าดีมากค่ะ
ปานกลางนี้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ลูก มากสุดสามค่ะ นอกจากเป็นสาวน้อยรถแห่
เล่นลิเกได้ร้องแหล่ทำขวัญนาคได้เห็นบอกว่าเคยไปเปิดหมวกด้วย
ค่ะทุกทางที่จะหารายได้ปังปอนไปหมดเมื่อกี้นี้พี่เบิร์ตเขาบอกว่า
เวลาเขาไปร้องเพลงเขาได้ติ๊บเยอะสุดเจ็ดพัน
แล้วอย่างปังปอนล่ะคะเวลาไปร้องเพลงได้ติ๊บเยอะสุดได้กี่บาท
สี่พันค่ะ สี่พันน้อยกว่าพี่เบิร์ตนิดนึงนะตอนนั้นร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงแหล่ค่ะแล้วก็มีทองทุ่มหัวไม่มีผัวก็ได้ค่ะ
ของพี่จ๊ะใช่ไหมคนชอบใช่ไหมคะ
อยากให้โชว์ร้องนะทำบรรยากาศให้เหมือนตอนนั้นหน่อย
มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัว ไม่มีผัวก็ได้ไม่ตายหรอกนะไม่หรอกนะ
ถ้าไม่มีผัวมีทองทุ่มหัวแล้วไม่มีผัวไม่ต้องกลัว
มีทองทุ่มหัวหรือใหญ่เท่าหัว ไม่มีผัวก็ได้
ครบเครื่อง และทีนี้เห็นเก่งแบบนี้จุดเริ่มต้นที่จุดประกายให้กับปังปอนว่า
ปังปอนอยากจะร้องเพลงอยากจะเป็นนักร้องอะไรเนี่ยมันไปเริ่มมายังไง
จุดเริ่มต้นเลย เริ่มจากที่แม่พาไปซื้อของที่ตลาดค่ะ
แล้วก็พอดีขับรถผ่านค่ะ สามขวบค่ะ อ่าตอนนั้นกี่ขวบ
แล้วหนูเห็นอะไรอะคะที่ตลาด ที่ตลาดก็มีงานบวชค่ะ
ก็เลยชอบชอบมากเลยชอบที่เขาร้องเพลงอะค่ะชอบแบบเขาร้องเพราะมากเลย
อยากร้องเพราะตามเขาบ้างหลังจากนั้นมาก็เลยฝึกค่ะ
นั่นคือแรงบันดาลใจนะแล้วเพลงแรกศิลปินคนแรกที่ปังปอนฝึกคือใคร
เพลงแม่พึ่งค่ะ เพลงอะไรที่หนูฝึกครั้งแรก สาวเพชรบุรี
สาวเพชรบุรีของคุณพุ่มพวงอืมโอ้ยฝึกเพลงแบบเพลงเศร้าเลยนี่
ไปประกวดก็เลยฝึกเพลงนี้ อ๋อไปประกวดก็เลยฝึกเพลงนี้
เพลงนี้เป็นเพลงที่ฝึกเพลงแรกแล้วเอาไปประกวด
พอไปประกวดปุ๊บผลเป็นยังไงคุณแม่ทิพย์ ก็ชนะค่ะ
ชนะเลยเหรอในครั้งแรกเหรอ เจ๋ง โอ้เยี่ยมนะ ค่ะ
โอ้ ปังปอนโชคดีนะคะที่ปังปอนรู้ว่าปังปอนชอบอะไร
พอรู้ว่าชอบอะไรแล้วเราก็ตั้งใจฝึก คุณแม่พี่เป๊กเคยบอกว่าถ้าเรา
ได้ทำงานที่เราชอบในทุกวันเราจะไม่เหมือนการไปทำงานเลย
ก็แค่ไปทำสิ่งที่เราชอบนั่นคือความสุขในชีวิตเรา
และปังปอนเจอตั้งแต่อายุยังเท่านี้ หลังจากเนี้ย
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสิ่งที่ชอบทำค่ะ วันนี้ก็ฝันไว้เลยนะครับ
ว่าเราไปถึงยกที่สิบแน่นอนแล้วก็ทำให้ได้ก็แล้วกัน
แต่ว่าจะต้องเกี่ยวก้อยเพื่อนร่วมทางของเราไปด้วยนะ
อย่าให้เขาจากเราไปก่อนเอาละครับมาเป็นเวลาของปังปอนกันบ้างนะครับ
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
ยกที่สามของปังปอนมาเลยครับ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
ใจให้ดีนะครับปังปอนเรามีตัวช่วยให้ปังปอนนะครับ
ตลอดทั้งการชิงเงินสามแผ่นป้ายด้วยกัน

จะใช้ทั้งสองแผ่นป้ายในเพลงนี้เลยก็ได้
เพราะฉะนั้นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทิพย์นี่โน้มตัวเลยอะคุณแม่

ตอนแรกแม่เชียร์ว่าให้ใช้ด้วย

เอาเลย หวั่น ใจไหมคุณแม่ทิพย์ถามก่อนเลย ในฐานะ เทรนเนอร์ เอาเลย เชื่อใจ ก็หวั่นนิด
ก็หวั่นนิดเพราะมันเป็นภาษา ใช่ค่ะ โคราชโคราช
คำอาจจะถูกแต่ว่าสำเนียงอะไรกลัวจะไม่ คืออันเนี้ยไม่รู้ว่า
ทำไมถึงปังปอนถึงถึงไม่ใช้ตัวช่วยคะอยากรู้เหตุผลก่อนลูก
คือส่วนหนึ่งเราก็มั่นใจค่ะ อีกใจหนึ่งเราก็ ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ตุ้มตุ้มต่อมต่อม มั่นใจแต่ตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมด้วยหวาดเสียวนะ
อีกส่วนหนึ่งก็เสียดายใช่ไหมอยากจะเก็บเอาไว้ใช่ไหม
อยากใช้เวลาคับขันจริงถึงเพลงนี้ยากก็แสดงว่ายังไม่คับขันเท่าไหร่
แต่ก็หวาดเสียวอยู่ค่ะถือว่าเป็นเพลงที่ยากที่สุดตั้งแต่ร้องมาเลยไหมคะ
ค่ะห้อยต่องแต่งเลยค่ะ อันนี้ห้อยต่องแต่งเลยนะ
เอาใจช่วยค่ะมาเพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะครับ
อะไรที่มันยังไม่เกิดอย่าเพิ่งไปคิดถึงมันเอาตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับปังปอน
นะครับไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นก็ต้องร้องเลยพร้อมนะ พร้อมค่ะ
ยกที่สามครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง มาครับ
ฝนตกบ้านน้องฝ่ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยืมก็พี่จะลืม
มันลากไกล ลากไกล
ไปดูเดือนต่างดาวหรือไปเลสาวบ้านใน

หรือมีแฟนใหม่บอกกงกง
รักเล่นรักแท้หรือว่าแค่คำคำ

เพราะใจพี่แห้งแล้งลง แล้งลง
พอดอกรักเล่ไปทำเทอยู่แถวไหน

หลายวันละปล่อยให้น้องงง
น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้ดิ
ไม่มีแม้แต่ข้อความ
ข้อความคำที่บอกว่ารัก
ที่เคยเคยฝากคิดถึงกัน
คิดถึงกัน
เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อ
โทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอ
ใจจดจ่อรอทุกวัน

หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทาง
น้องคิวเท่าไรคอยนาน
คอยนานคิวเท่าไรคอยนาน
จีรักหรือจีหลอกแค่มาหยอกหรือหลอกให้ฝัน
ฝันฝันฝันฝันฝันฝันฝันฝัน
หมดรักก็บอกไม่ว่ากัน
ที่ได้เลิกฝันให้เสียเวลา
เสียเวลา
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา
ถ้าไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม
คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป
ที่บอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บอยู่ทั่ว เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจ

รักไว้อีกหลายทางน้องคิวเท่าไรค่อยนาน
คอยนานคิวเท่าไรคอยนาน
จีรักหรือจีหลอกแค่มาหยอกหรือหลอกให้ฝัน
ฝันฝันฝันฝันฝันฝันฝันฝัน
หมดรักก็บอกไม่ว่ากันที่ได้เลิกฝันให้เสียเวลา
เสียเวลา
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา
ทำไมโทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม
คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป
สิบอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดูทั่ว
การตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยของน้องปังปอน
แต่ก็สามารถร้องจบไปพร้อมรอยยิ้ม
ไม่รู้ว่าเป็นรอยยิ้มแห่งความมั่นใจ
หรือยิ้มปลอบใจตัวเองกันแน่

พี่เบิร์ตคิดว่าจะได้ไปทั้งคู่ไหมฮะ

ผู้ที่ร้องได้นะครับก็คือ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน